จัดงานแต่งหน้าโรงศพของเจ้าสาว
คือฝ่ายหญิงเนี่ยป่วยกระทันหันแล้วเสียชีวิตครับ
โอ้โหไม่รู้จะบอกว่าเป็น

อกนะคะเห็นแล้วแบบ

งานแต่งงานหน้าโรงศพของเจ้าสาว
คือคุณโอปอลอายุสามสิบสี่ปี

โรคเลือดอุดตันที่ปอด

คือนายนรงศักดิ์อายุสามสิบเก้าปี

มงคลแฝดที่ศีรษะเจ้าบ่าว

อีกอันบนรูปของคุณโอปอลเจ้าสาว

อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาครับ

เดิมทีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีกำหนด
จะแต่งงานกันปลายเดือนธันวาคมนี้ครับ

ป่วยหนักด้วยแล้วเสียชีวิตไปก่อน

ทั้งสองฝ่ายจัดงานสมรสหน้าโรงศพ

โดยช่วงเช้านะครับเป็นพิธีแห่ขันหมาก
เจ้าสาวที่นอนอยู่ในโรง
ต่อมาช่วงบ่ายประกอบพิธีทางศาสนานะครับ

เป็นเมนลอยนะครับส่งดวงวิญญาณของเจ้าสาว

นางสาวพลอยครับเป็นพี่สาวของเจ้าสาว

มานานกว่าหนึ่งปีทั้งคู่รักกันมากไม่เคยมีทะเลาะกันนะครับ
ส่วนงานแต่งก่อนเผาศพนั้นนะครับญาติทั้งสองฝ่ายมีความตั้งใจ
อยากจะทำพิธีเพื่อส่งดวงวิญญาณให้กับน้องสาวไปสู่สุขติเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ตามความต้องการของน้องสาวตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
ที่อยากจะสวมชุดเจ้าสาวนะครับสวยที่สุดของเธอฮะ